เอาคุณผู้ชมไปนครนายกกันหน่อยเวลาเศร้าให้เล่าเป็นเพื่อน
พระสงฆ์ก็ไม่เว้นนะคะชาวบ้านแจ้งตำรวจเลยบอกว่า
ตำรวจไปถามท่านท่านดื่มเหล้าทำไมท่านบอกน้อยใจ

ผมเสียใจนะครับ แล้วก็ไปวัดเจ้าคณะตำบลนะจ๊ะโยม โจ้ผมเสียใจนะครับ นาเนี่ย เสียใจนะครับหลวงตา เสียใจเรื่องอะไรครับ
เขาได้เจ้าวาด เขาได้เจ้าวาด ฮะ ไม่ได้เจ้าวาด โอ้ หลวงตาจะเป็นเจ้าวาดเหรอครับ
หลวงตาหรือว่าพระสงฆ์รูปนี้ชื่อพระตีอายุห้าสิบสองปีนะคะ
จริงตอนตำรวจไปถึงเนี่ยเห็นบอกตะโกนเอะอะโวยวายอยู่ในกุฏิ
ตำรวจต้องไปพยายามชวนคุยก็ถามดื่มเหล้าทำไม ไม่ได้เจ้าอาวาส
คือเขาบอกหลวงตาเมาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยได้สติ
ไม่ได้เจ้าอาวาสคือไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสไง
แล้วตอนแรกหลวงตาไม่ยอมให้ตำรวจเข้าไปจับตัว
จนตำรวจต้องออกอุบายบอกว่าไม่ศึกหรอกไม่ศึก
เอางี้ไปจุดทูปสาบานกันดีกว่าดีไหม

จริงก็ยังไม่ถึงขั้นหลวงตานะอายุห้าสิบสองปีเอง
ก็บอกว่าจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกไปจุดทูปสาบานกัน
จะได้ให้สงบสติอารมณ์ยอมนะคะอะลองดูช่วงนี้หน่อย บวชมากี่พรรษาแล้วหลวงหลวงตาตี สี่พรรษา แล้วไปกินอะไรมา ยาดอง สี่พรรษา เอายาดอง
พอเริ่มสงบสติอารมณ์ลงได้ก็ยอมพูดคุยกับตำรวจ

ว่าเมายาดองค่ะคือเครียดที่ไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสเลย
ซื้อยาดองที่ขายแถววัดมาสี่ขวด

ก็ให้พระตีไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
รอให้ส่างเมามีลูกศิษย์วัดเฝ้าหน้าห้องขัง

เมื่อเช้าค่ะพระพยับพุทธพโลเจ้าอาวาสวัด
วัยยาวัชกรวัดแล้วก็กรรมการวัดและชาวบ้านอีกกว่าสิบคน
ร่วมเป็นพยานในการศึกพระตีต่อหน้าพระประธานนะคะ

แล้วก็มอบเงินเป็นขวัญถุงให้พันบาทด้วย
เจ้าวาดอะก็พูดกับผู้สื่อข่าวนะว่าจริงพระตีเนี่ย
เป็นพระที่ขยันดีมากแล้วก็รู้หน้าที่

ตกเย็นทีไรดื่มยาดองหลังวัดตลอด
เจ้าอาวาสบอกเตือนแล้วเตือนอีกเตือนไม่จบไม่สิ้น

ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แกไม่ได้เลื่อนขั้นเป็นเจ้าอาวาสด้วย
ส่วนคนที่ได้เลื่อนเป็นเจ้าอาวาสปรากฏว่าเป็นพระใหม่
ที่เพิ่งจะมาได้หนึ่งเดือนแล้วก็ได้เป็นได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส

ด้านนายตีหลังจากศึกแล้วก็ต้องเป็นนายนะคะ
เขาก็ยอมรับผิดแหละเนี่ยเขาก็ไหว้เจ้าอาวาสนะ
แล้วก็บอกว่าต่อไปในฐานะคาราวาส
ผมก็จะประพฤติตัวเป็นคนดีของสังคมไม่ทำตัวแบบนี้อีก